ท้องทิพย์เรื่องของแม่คนหนึ่งที่อยู่ๆก็มีการร้องเรียนว่าศพลูกหายไปไหน นะคะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวสังคมก็สงสัยว่าเอ๊ะตกลงเรื่องนี้เนี่ยมันยังไงมีศพจริงไหมศพหายแม่ท้องจริงไหมหรือว่า ไม่ท้องนะ คะประเด็นมันก็ค่อยๆต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วก็มีการจับพิรุธหลายๆอย่างที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่อา อา ค่ะ แม่กล่าวอ้างที่สำคัญคือทางโรงพยาบาลเองออกมาแถลงข้อเท็จจริงแล้วว่าไม่ได้มีการรับฝากท้องไม่ได้มีการ
โรงพยาบาลบางปลาม้าบอกว่าเตยมาหาหมอจริงแต่เป็นเพราะว่าปวดท้องน้อยปัสสาวะบ่อยตกขาว
ก็เลยจ่ายยาให้กลับบ้านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องท้องนะคะอ่าทีนี้ฝั่งเตยก็บอกอีกว่า
สิบเอ็ดพฤษภาคมคลอดลูกที่โรงพยาบาลบางปลาม้าแล้วลูกไม่แข็งแรง
เลยถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี อะ
แต่ฝั่งโรงพยาบาลบางปะม้าบอกว่าช่วงนั้นห้องคลอดของโรงพยาบาลมันปิดนะ
เพราะมีทีมแพทย์ติดโควิดค่ะแต่เตยเนี่ยมาโรงพยาบาลจริง
ก็รักษาอาการเดิมอีกครั้งนี้เนี่ยแอดมิตรด้วยนะคะ
เรื่องของการปวดท้องน้อยปัสสาวะอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนสิบสี่พฤษภาคมเตยบอกว่า
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางปลาม้า โรงพยาบาลเจ้าพญายมราช
มาบอกว่าลูกใส่เครื่องช่วยหายใจหนึ่งคนเป็นลูกแฝดชาย แล้ววันนั้นโรงพยาบาลบางปลาม้า
อนุญาตเตยกลับบ้านค่ะเพราะอาการอุ้งเชิงกรานอักเสบดีขึ้นนี่ก็เปรียบเทียบเลยนะว่าข้อมูลของสองฝ่ายมันไม่ตรงกันเลยนะคะ
ส่วน สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ เตยบอกว่าโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชโทรมาแจ้งว่าแฝดชายหัวใจเต้นผิดจังหวะและหยุดหายใจ
แต่การแถลงของโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ยืนยันค่ะว่าโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชไม่ได้ติดต่อไปหาเตยเลยนะคะ
สิบแปดพฤษภาคมหกสี่ค่ะอีกวันหนึ่งเตยอ้างว่าโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชโทรแจ้งว่าลูกแฝดชายของเธอน่ะเสียชีวิตแล้ว
แต่แฝดหญิงยังปกติ แต่ฝั่งทีมแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชยืนยันว่าไม่ได้ติดต่อไปหาเตยอะค่ะ
ยี่สิบพฤษภาคมเตยบอกว่าโรงพยาบาลเจ้าพญายมราชโทรแจ้งให้ไปรับศพลูกที่ชั้นสามตึกทารก
ช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกา ฝั่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชตรวจสอบแล้วว่าเบอร์ที่โทรนะมันไม่ใช่ของโรงพยาบาลนะคะ
ได้ลองโทรไปปรากฏว่าเป็นเบอร์ ที โอ ที นะคะ
ระหว่างที่ลูกเขาอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะมีการพูดคุยโทรศัพท์เยี่ยมอาการกับพยาบาลหนึ่งคน
แต่น้องเขาไม่ได้บอกว่าชื่อสมพรนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเอาโทรศัพท์โชว์ให้ดูว่ามันเป็นเบอร์เนี้ยค่ะ
นะคะก็มีสองเบอร์นะคะที่เขาเมมไว้ว่าเป็นชื่อโรงพยาบาลยมราชเนี่ยนะคะ
เบอร์แรกเป็นเบอร์ศูนย์สามห้า ห้าสามห้าศูนย์ศูนย์หกนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้เราทดลองโทรกันเลยค่ะปรากฏว่าโทรแล้วติดแต่ไม่มีคนรับ
เนื่องจากเป็นเบอร์ศูนย์สามห้าเมื่อเช้าก็เลยโทรอีกครั้งหนึ่ง
ปลายสายพูดว่า ที โอ ที ครับที่น้องเขาบอกว่าเบอร์เป็นเบอร์ที่โทรหาเขา
แต่เราดูโทรศัพท์น้องเขาย้อนไปเนี่ยเบอร์ศูนย์หกสี่สองห้าหนึ่งแปดแปดสามหกเนี่ย
ช่วงสองวันนี้ไม่ได้มีการติดต่อแต่มีไปติดต่อช่วงก่อนหน้านั้น
ซึ่งเป็นที่เป็นน้องเขาโทรออกโทรไปหาเบอร์นั้นไม่ใช่เบอร์นั้นโทรเข้ามา
เนี่ยนะคะ ก็ดูกันต่อพอเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
หลังจากที่เตยและสามีมาออกรายการคุณหนุ่มกัญชัยก็พาไปตรวจพิสูจน์ความจริงเลยค่ะ
ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ แพทย์ตรวจแล้วปรากฏว่าพบว่าปากมดลูกปิด
โรงมดลูกแฟบไม่เหมือนคนเพิ่งคลอดใดเลยนะคะ

นอกจากนี้ยังมีการจับผิดลึกไปอีกค่ะที่เตยเขาเอารูปที่อ้างว่าเป็นรูปลูกสาว
โชว์แล้วบอกว่าพยาบาลเป็นคนถ่ายส่งมาให้
ส่วนรูปอัลเตอร์ซาวน์เด็กที่เตยเคยโพสต์มีคลินิกแห่งหนึ่ง
คลินิกฝากคันโรคเด็กแถวแถวอรัญญประเทศเป็นคนโพสต์ค่ะ
โดยบอกว่ารูปนั้นเป็นของคลินิกเมื่อสองปีที่แล้วนู่นนะคะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้วันนี้ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหากับพ่อแม่ในข้อหาแจ้งความเท็จด้วยนะคะ
ส่วนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชได้ให้นิติกรของทางโรงพยาบาลรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปแจ้งความข้อหามินประมาทและทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเสียชื่อเสียง
เบื้องต้นล่าสุดเมื่อสักครู่เลยเนี่ยนะคะมีรายงานว่าแม่เด็กยอมรับว่าเธอแท้ง
อันนี้เป็นประเด็นแล้วนะคะอีกประเด็นนึงที่แม่เพิ่งมายอมรับว่าเธอแท้งไปก่อนหน้านี้
ซึ่งทางคนใกล้ชิดจะนำแม่เด็กเนี่ยมาหาเจ้าหน้าที่นะคะมาตรวจสอบพูดคุยกันอีกรอบนึงอะค่ะ